ที่จังหวัดปราจีนบุรีคุณผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะ
ผู้ชายอายุห้าสิบสี่บุกไปยิงเจ้าของร้านเสริมสวยเธอเสียชีวิตในร้านเลยครับ
บอกว่าผู้หญิงอะตีตัวออกหากเขาครับกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับ
ผู้ก่อเหตุนะคุณผู้ชมนี่ฮะขับรถเก๋งสีเทาดำมามาจอดแล้ว
นะครับจอดหน้าหอพักจากนั้นก็เดินลงมาที่หน้าห้องเช่า
เป็นร้านเสริมสวยนะครับแล้วก็โทรศัพท์ไปด้วย
โทรศัพท์เดินวนเวียนวนเวียนอยู่หน้าร้านนี่คุณผู้ชมคนนี้คนนี้
นะครับแล้วก็เดินกลับไปที่รถไปหยิบปืนครับ
หยิบปืนแล้วก็นี้ตรงไปที่ประตูร้านแล้วใช้ปืนเนี่ย
ยิงประตูกระจกก่อนหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ใช้ปืนทุบกระจกซ้ำอีกสักสองสามครั้ง
กระจกนี่แตกกระจายเลยจากนั้นก็เข้าไปในร้าน
คุณผู้ชมนี่ฮะยิงปั้งนี่ครับ แตกไม่หมดใช่ไหม
แตกไปหมดทุบทุบทุบทุบเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งนะครับ
เป็นช่องที่สามารถเขาลอดตัวเข้าไปได้ก็เข้าไปหลังจากนั้นเข้าไปไปยิงผู้หญิงเจ้าของร้านเสียชีวิต
แต่คุณผู้ชมมุมนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับยิงเสร็จปั๊บก็ออกจากร้านมานี่ฮะ
ยิงเสร็จแล้วออกมาแล้วนะครับแล้วก็เดินไปอย่างใจเย็น
ดูสิครับไม่รีบไม่ได้ร้อนไม่ได้วิ่งไม่ได้หนีอะไรนะครับแล้วก็ขึ้นรถขับหนีไป
เหตุเกิดที่ตะบนกรอกสมบูรณ์คุณผู้ชมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ที่เกิดเหตุพอเข้าไปในร้านไปเจอนางสาวจำเรียงฤทธิปล้องอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเธอนอนหงายอยู่บนที่นอนถูกยิงเข้าหัวหนึ่งนัดครับ
แล้วก็ที่ชายโครงขวาทะลุซ้ายหนึ่งนัด เพื่อนข้างห้องนะครับเป็นห้องเช่าติดกันเนี่ยนะครับ
เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุดูทีวีอยู่จำได้แม่นเลยเก้าโมงยี่สิบ
ได้ยินเสียงทุบกระจกแตกแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังสักสามนัด
แต่ไม่กล้าออกไปดูหรอกไม่กล้าออกไปดูได้ยินเสียงผู้ชายพูดว่า
มึงต้องตายนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงปืนตามมา
ส่วนเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับได้ยินเสียงทุบกระจกเหมือนกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนด้วยแล้วคนนี้วิ่งออกมาดูวิ่งออกมาดู

ชื่อแนมชื่อเล่นแต่ที่จริงไม่รู้ ไอ้โตโยต้า อ่าขับรถอะไรมาฮะ
รถเก๋งสีน้ำมันเข้ม เขามาถึงเขาทำ
ก็มาเคาะอันนี้ฮะมาทุบกระจกเลย แล้วก็แล้วก็มุดเข้าไป

สามนัด น้องห้องห้องติดกันเนี่ย ได้ยินเสียงปืน
ว่า มึงต้องตายอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เขาก็บุกมายิงเลย อืม แล้วเราได้เปิดประตูมาดูไหม ไม่เปิดแต่เข้าไปแล้วผมถึงออกมา ผมไม่กล้าออกมาแล้วแหละ กี่นัดนะเขายิงไป สามนะครับ ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไหมอะไรไหม ผู้หญิงไม่ได้
สอบสวนจนทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นแฟนเก่าของผู้เสียชีวิตครับ
ชื่อว่านายปัญญานวมหอมอายุห้าสิบสี่ปี
ลูกชายของผู้ตายนะครับเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยบอก
กับผู้ก่อเหตุคบหากันได้ไม่นานหรอกนะครับ
อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเขาเคยทำร้ายแม่ด้วยนะ
แม่หนีไปอยู่นู่นอรัญญประเทศนู่นนะครับสะแก้วนู่นแล้วแจ้งความเอาไว้
แม่เนี่ยพยายามบอกเลิก ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีครอบครัวแล้วไงนะครับ
แต่ยังมาขอคืนดีอยู่นะครับก่อนเกิดเหตุนะครับ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุเองเนี่ยนะก็โทรมาเตือนให้แม่เนี่ย
ระวังตัวแล้วด้วยนะนะครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาออกจากบ้านมาแล้ว
พี่สาวของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าน้องสาวเนี่ยบอกเลิกผู้ก่อเหตุแล้ว
แต่เขาไม่เลิกไงนะครับเธอก็ให้น้องสาวระวังตัวไว้นะ
ระวังตัวไว้นะซึ่งเคยขอนะฮะน้องสาวได้แต่งงานด้วย
นี่พี่สาวเล่าแต่ก็ปฏิเสธไปเพราะว่าก็มีเมียอยู่แล้วนะ
แต่เขาบอกว่าคนอย่างเขาถ้าไม่ตายก็ติดคุกไม่นึกว่าจะทำแบบนี้จริงครับ

ถุงมานุ่ง บอกกับมันเอาผ้าถุงมานุ่ง เรื่องเกงในผู้หญิงอะคลุมหัวมา มันไม่ใช่ลูกผู้ชาย มันรับปากเราแล้วมันว่ามันจะไม่ทำมันจะเลิกไปได้ดี แล้วลองคิดดูที่
เขาหึงเขาห่วงเขานอนเฝ้า อืม เผื่อแม่กลับมาอย่างเงี้ยฮะ

เอาชีวิตแม่ผมคืนมาได้ไหม
สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะตีตัวออกหากครับคุณผู้ชมครับ

ชุดสืบครับชุดสืบเร่งไล่ล่าแล้ว
จะนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ